แต่ว่าวันนี้หกโมงเย็นวันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
มาลุ้นตอนจบกับละครแก๊งป่วนสืบข่าวกันหน่อย
ว่าบทสรุปสุดท้ายแล้วเนี่ย
หนูนิดจะได้เจอกับคุณพ่อของเธอไหม

ใครที่เอาใจช่วยมาตั้งแต่ต้นเรื่อง
ก็ต้องตามลุ้นกันไปจนจบนะคะว่า

เบื้องหน้าสืบสวนกันอย่างเข้มข้นนะ

ตลอดการทำงานสามเดือนคือต้องบอกว่า
ทีมงานเนี่ยกลั้นขำกันแทบไม่ไหว

ขำกันอยู่นั่นนะคะคือแต่ละคน
เขาเป็นตัวพ่อตัวแม่ของการเอ็นเตอร์เทนเนาะ

เป็นอะไรที่แบบอุ้ยบันเทิงใจมาก
วันนี้เราก็เลยรวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้ดู
เพื่อเป็นการส่งท้ายความสนุกก่อนจะได้ดูละครเย็นนี้กันจ้า

สามารถที่จะประสานงานเจ้าหน้าที่ทั้งสองฝ่าย
แล้วก็เข้าไปทำการจับกลุ่มได้

อันนี้อยู่แก๊งป่วนสืบข่าวปะเนี่ย

วันนี้นะมีนัดกันหน้าจอตอนอวสารแล้ว
สำหรับละครเรื่องแก๊งป่วนสืบข่าว